มากราบไหว้บูชามาดูเรื่องความเชื่อกันหน่อยสาธุขอให้

แต่มีเรื่องนี้ครับเพราะมีคนดวงดีเขาก็ไปแก้บน

ไปดูกันที่วัดสว่างอารมณ์กันก่อน
คนนี้เขาตีขิมเสียงไพร้อแบบนี้เนี่ย

ดนตรีไทยอะ เออนะครับเนี่ย
คนที่ไปที่วัดนะก็เอ๊ะเสียงขิม
ดังมาจากไหนที่วัดมีการจัดงานตีขิมอะไรหรือเปล่านะครับ
มาที่นครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนี่แหละครับ

ผู้สิทธิ์ของเราก็สนใจถามว่าอ้าวตีขิมทำไม
เธอก็บอกแบบนี้บอกมาแก้บนหุ่นปั้นตาทองนิ้วราย
หลังจากที่เธอมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์
แล้วถูกรางวัลติดต่อกันมาสามงวดแล้วนะครับ
โดยครั้งแรกที่มาวัดสว่างอารมณ์เห็นคนมุงอยู่มากเลย
ขันน้ำมนต์ก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไปดูยังไง
แล้วก็ตอนนั้นยังสงสัยอยู่เป็นรูปปั้นใคร

ก็ไปจดจ้องแล้วก็ได้จังหวะ
ก็ไปส่องดูอ่างน้ำมนต์อธิษฐานขอพรบ้าง
ปรากฏว่าถูกรางวัลลอตเตอรี่ครับ
เลยกลับมาครั้งที่สองก็ถูกรางวัลอีกครับ
นำกาแฟมาแก้บนสิบแก้ว
กลับไปก็ได้โชคเป็นครั้งที่สามอีกคุณ
คราวนี้ก็เลยเอาความสามารถตัวเองมาตีขิมให้ตาทองนิ้วรายได้ฟัง
ครั้งนี้บอกว่าถ้ากลับไปได้โชครางวัลที่ใหญ่

จะยกวงใหญ่มาแก้บนอีกรอบเลยนะครับ
อันนี้ที่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐม
ต่อกันที่วัดสว่างอารมณ์วรวิหารพระอารามหลวง
หรือว่าวัดจวนนะครับที่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ที่นี่นะคุณมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนื้อสำริท
ปางมารวิชัยสมัยสุโขทัย
อายุกว่าเจ็ดร้อยปีนะ

ชาวบ้านมาขออะไรก็จะมีแต่ความสุข
ก็จะมีแต่รอยยิ้มประสบความสำเร็จ

คุณว่าขอรับได้ส้มตำอะไรเนี่ยใช่ไหม
ขอลาบก็ได้ลาบเยอะเลย
โดยเฉพาะใครที่กำลังทุกข์ใจมากราบหลวงพ่อยิ้มก็สบายใจแล้วนะครับ
สำเร็จตามที่ขอก็นำพวงมาลัยมากราบไหว้บูชาเท่านั้นเอง
ต้องขนอะไรมาแก้บนให้ใหญ่โตนะครับ
ปิดท้ายกันที่เลขทะเบียนรถของใครล่ะ
มาแววแววแววแววนายกรัฐมนตรี

อ๋อใช่คันเดิมคันเดิม อุบลราชธานี

หลังจากที่ไปเยี่ยมผู้ประสบภัยนะครับ
ในพื้นที่ตำบลหนองกินเพอำเภอวารินชำราบ

รถของท่านนายกก็ถูกจ้องทุกงวดแหละนะครับ

ก็เป็นรถคันเดิม ใครตามตามตามมันจนกว่าจะออกนั่นแหละค่ะ
ใช่ก็ตามนะข่าวก่อนที่ลงพื้นที่เก้ากันยายนใช่ไหม
ลงพื้นที่อีกครั้งคือเมื่อวาน สิบเก้า กันยายน
เลขก็สวยอีก เลขเก้าอีกแล้วนะ